เกิดมาเป็นคนสวยคนเซ็กซี่เนี่ยก็ทำตัวลำบากเหมือนกันนะ
อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะจนตัวเธอเองเนี่ยก็บอกนะว่าเฮ้ยมันก็รู้สึกแย่เหมือนกันแหละ
แต่ว่าเจอบ่อยเข้าก็ต้องปล่อยวางมองข้ามมันไป
ส่วนเรื่องเพื่อนแก๊งนางฟ้าวุ้นเส้นบอกว่าเดี๋ยวคงได้เจอนะคะในวันเกิดของนานา
และปิดท้ายก็ไม่พลาดจะถามถึงเรื่องราวความรักของวุ้นเส้นด้วย
เจ้าตัวอัปเดตให้ฟังนะคะว่าโสดหรือไม่โสดไปฟังกันเลยจ้า
เราก็ไม่ได้ใส่ใจมากเพราะว่าคิดว่ามันทำอะไรไม่ได้คือทำอะไรได้อะ
วุ้นว่าการที่จะสื่อสารกับคนที่มีความคิดแบบนี้มันคือบังคับความรู้สึกหรือว่าบังคับสิ่งที่เขาทำไม่ได้อยู่แล้ว
บางทีมันเป็นเรื่องน่าอายด้วยซ้ำที่ทำแบบนี้แต่ว่ามันก็แล้วแต่แล้วแต่เขาแหละค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือดาราถ้าเกิดรู้สึกถึงขั้นนั้นจริงก็จะมีสิทธิ์ฟ้องร้องหรือทำอะไรที่มันแบบมากกว่าที่ที่แค่ดูผ่าน
อยากรวมตัวมากเลยค่ะเพราะว่าทุกคนก็ตอนนี้มีลูกมีครอบครัวมีทุกอย่างไปหมดแล้ว

ครบสี่สิบปี ใช่ อายุ สี่สิบ แล้วนานาก็ก็นานาก็คงจัดใหญ่
ทุกวันนี้วุ้นแฮปปี้ดีกับทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัววุ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้รีบร้อนอะไรเรื่องนี้

หรือว่าแอบซุ่มดูใจใครอยู่หรือเปล่า
คือตอนนี้วุ้นจะบอกว่าต่อให้วุ้นมีหรือไม่มีวุ้นก็คงไม่เปิดนึกออกป่ะ
ที่ผ่านมามันมันมีสเต็ปแล้วมันมีการเรียนรู้อยู่แล้วว่ามัน
การเปิดมันไม่ได้เป็นผลดีเท่ากับการแบบอยู่แบบเงียบ
นาทีนี้ก็ไม่รู้แล้วนะคะว่าโสดหรือไม่โสด
เพราะว่าเธอยืนยันว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะโสดหรือไม่โสดยังไง